คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ดูเรื่องของการเมืองกันหน่อย

มีสามประเด็นเลยทั้งเรื่องของหลายคนเชื่อมโยง
มีเรื่องของการที่สำนักค่าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
เขาก็ออกมาเรียกร้องให้ไทยเราเนี่ยนะคะเลิกที่จะใช้กฎหมายหรือว่ามีการ
ควบคุมตัวบุคคลที่เห็นต่างในเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ รวมถึงยังมีเรื่องกรณีของไผ่ดาวดินนะคะที่
ล่าสุดทนายเนี่ยไปขอยื่นคำร้องให้ปล่อยตัวแต่ว่าศาลไม่อนุญาตค่ะ
นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
แก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา

ทนายความของนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าภัยดาวดิน
เข้ายื่นเรื่องต่อสารทหารมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม
เพื่อยื่นคำร้องให้ปล่อยตัวไผ่ดาวดิน
หลังจากตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
ทำการควบคุมตัวมาจากเรือนจำภูเขียว
ที่จังหวัดชายภูมิเมื่อคืนที่ผ่านมา

ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โดยไผ่ดาวดินได้อดเข้าประท้วง
ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำภูเขียว

เช่นการยื่นฟ้องต่อสารเลยเวลาราชการ
ขอให้สารยกฟ้องและปล่อยตัวจำเลย
ระหว่างการพิจารณาคดีตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรค สาม และมาตรา หนึ่งร้อยสิบ วรรค สอง
ซึ่งก็มีกลุ่มนักศึกษาและคนในครอบครัวมาให้กำลังใจในการยื่นคำร้องครั้งนี้ด้วย
ศาลทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ใช้เวลาพิจารณาคำร้องนี้นานกว่า สาม ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ตามที่ทนายความยื่นคำร้องมาค่ะ
ไปดูประเด็นเรื่องของโฆษกค่าหลวงใหญ่
เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกันบ้างนะคะ
นางราวีนาชัมดาซานีออกแถลงการเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
โดยเรียกร้องให้ประเทศไทยยุติการตั้งข้อหา
นักกิจกรรมทางการเมืองและนักปกป้องสิทธิมนุษยชนโดยทันที
รวมถึงให้ปล่อยผู้เห็นต่างต่อร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกคุมขังไว้ด้วย
แถลงการยังระบุแล้วก็เรียกร้องต่อทางการไทย
หยุดการใช้สารทหารและคำสั่งของกองทัพต่อพลเรือน
ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า
ไทยได้ให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
แต่ก็มีความจำเป็นต้องดำเนินมาตรการเพื่อรักษาเอาไว้
ซึ่งความสงบเรียบร้อยและการป้องกันความแตกแยกในสังคม
เช่นเดียวกันกับรัฐบาลของประเทศต่างทั่วโลก

ซึ่งประเด็นการพิจารณาคดีโดยสารทหารนั้น
ผู้ต้องหาก็จะได้รับการประกันตัว
ไม่ได้แตกต่างจากการพิจารณาคดีภายใต้สารพลเรือน
แล้วก็มีความยุติธรรมและโปร่งใสเหมือนกันค่ะ

ก็ออกมายืนยันอีกแรงนะคะว่า
บุคคลที่ถูกควบคุมตัวในทุกกรณี

และถูกควบคุมเพราะทำผิดกฎหมาย
ไม่ได้เกิดจากความเห็นต่างทางการเมือง
และที่สำคัญบางกรณีศาลก็ได้ให้อนุญาตประกันตัว
แต่ผู้ต้องหาไม่ยอมใช้สิทธิ์ดังกล่าว
ก็เลยไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ
ปิดท้ายกันที่ฝ่ายของนปชกันบ้างนะคะ

หรือว่านปชก็ออกมายืนยันค่ะบอกว่า
หรือนปปไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน
ตามที่มีการพยายามเชื่อมโยง
ขณะเดียวกันก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่า
การตั้งข้อหาที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชน
จะยิ่งเป็นการสร้างความเกลียดชังและขัดแย้งในสังคมให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ